มีการยืนยันผู้เสียชีวิต สามสิบแปด ศพ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคนก่อเหตุด้วยนะครับคุณผู้ชม
และช่วงห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมาก็มีการลำเลียงร่างของทั้งสามสิบแปดศพ
จากสพนากลางในจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ทยอยมาถึงที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบสองนาที
เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันลำเลียงศพเข้าสู่แผนกนิติเวชครับ
และมีการทำบาร์โค้ดติดไว้ที่ข้อมือเพื่อระบุตัวบุคคล
ก่อนจะลำเลียงไปเก็บที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีสิบห้าราย
และไปเก็บไว้ที่ห้องเย็นของมูลนิธิส่งเสริมธรรมอีก ยี่สิบสาม รายครับ
และแปดโมงเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมอีกสักชั่วโมงกว่าเนี่ย
ทีมชนสูตรพลิกศพที่ระดมทีมแพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาลในสังกัด
กระทรวงสาธารณสุขกว่า สิบ คน

โดยแพทย์คนหนึ่งเนี่ยจะชันสูตรประมาณสามศพเพื่อความรวดเร็วนั่นเอง
คาดว่าจะชันสูตรเสร็จทั้งหมดได้ก่อนช่วงเย็นวันนี้
โดยศพท่านใดที่ชันสูตรเสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาจะรีบประสานมูลนิธิและญาติให้มารับศพกลับภูมิลำเนาครับ
โดยทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและมูลนิธิส่งเสริมธรรม
ได้จัดเตรียมรถบริการรับส่งให้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ